มีพระรูปหนึ่งที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
ท่านบอกว่าท่านไปถ่ายภาพต้นไม้ในวัด
แต่มันนั้นติดอะไรที่ไม่ควรติดมาด้วย
ลองส่องดูกันหน่อยสิว่ามันคืออะไรค่ะ

คือเนี่ยเขาบอกว่ามันเหมือนหน้าผู้หญิงแล้วก็คอ
แต่ประเด็นคือตอนพระท่านถ่ายท่านบอกว่าตรงนั้นมันมีแต่ต้นไม้
แล้วคนจะไปยืนอยู่ตามพงไม้ลอยอยู่ตรงในต้นไม้ยังไงเหรอ
โอ้ นี่ไง
คือภาพนี้ถูกถ่ายไว้ในวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
ทีมข่าวเราเลยลงพื้นที่ไปพิสูจน์หน่อย
ทุ่มเมื่อวานนี้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเลยนะคะ

ทีมข่าวก็พยายามติดต่อหาพระที่เป็นเจ้าของภาพแต่ไม่เจอตัว
คุยกับลูกศิษย์วัดเขาก็ให้ข้อมูลบอกว่า
พระลูกวัดรูปนึงถ่ายรูปนี้ไว้เมื่อตอนเที่ยงคืนสิบเอ็ดเมษายน
พอดีเป็นช่วงที่พระออกจากกุฏิจะลงมาเข้าห้องน้ำที่อยู่นอกอาคารชั้นล่าง
จังหวะเดินลงมาเนี่ยสายตาไปเห็นอะไรบางอย่างในพุ่มไม้
ด้วยความไม่แน่ใจก็เลยเอามือถือถ่ายรูปแชะเอาไว้
แล้วก็เข้าห้องน้ำทำธุระก่อนจะเปิดรูปดูก็เห็นตามภาพที่ปรากฏ
เท่านั้นแหละย้ายกุฏิเลยค่ะย้ายกุฏิไปขอนอนกับพระลูกวัดอีกห้องหนึ่งเลย
พระผู้ช่วยเจ้าอาวาสก็บอกว่าอัตมาเห็นภาพแล้วล่ะ
ถ้าถามความเห็นอัตมานะ คงเป็นวิญญาณหญิงสาวที่วงเวียนอยู่ในวัดละมั้ง
ไม่รู้เหมือนกันว่าวนเวียนในวัดทำไม อันนี้พระบอกเหรอ?
พระผู้ช่วยเจ้าอาวาสบอก คงเป็นวิญญาณหญิงสาวที่วนเวียนอยู่ในวัดละมั้ง โอ้โห
คงจะมาขอส่วนบุญหรือเปล่าเพราะมันใกล้เทศกาลสงกรานแล้ว
เพราะปกติตอนกลางคืนแถวนี้ไม่มีใครเขาเดินผ่านกันหรอก
ยิ่งผู้หญิงแล้วจะมาทำอะไรที่วัดตอนเที่ยงคืนล่ะ ถามว่าใช่ไหมก็ลงที่
ก็ดูแป๊บเดียวก็ใช่แล้ว อ่าเขาเลยบอกเงี้ย เลยบอกเขา อ๋อ แล้ว อ๋อ คิดว่าเป็นเป็นเป็นพวกอ่ามาขอ ใกล้วันสงกรานต์ ใช่ไหมขอส่วนบุญวันสง ใกล้ใกล้สงกรานต์ เคยเจอไหมคะหลวงพี่เองเคยเจอไหมอ่า อ๋อ อืม แล้ว ขอ ส่วนบุญเดี๋ยวใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับหลวงพี่เหรอไม่เคยเคยแต่คุณลุกแบบเดิมเนี่ย แต่คราวนี้เยอะเจอบ่อยอยู่ ใช่อ่าแล้วก็มีเนนเหรอ
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสก็ยังบอกด้วยนะคะว่าวัดแห่งนี้มีอายุสองร้อยกว่าปีแล้ว

ที่ผ่านมาก็มีพระมีญาติโยมหลายคนเจอเรื่องลี้ลับมาเยอะ
โดยเฉพาะด้านหลังตรงท้ายวัดเนี่ยจะมีเจดีเก่าแก่อยู่คู่กับวัด
พื้นที่ส่วนใหญ่ของวัดสมัยก่อนจะใช้เป็นที่เผาศพค่ะ
ซึ่งการเผาศพสมัยก่อนก็เป็นแบบกองฟอนเนอะ

ก่อนที่จะถูกปรับปรุงให้เป็นสภาพในปัจจุบันนี้

ชาวบ้านไม่มีใครเขากล้าเดินผ่านเลยนะคะ
ทีมข่าวเราไปดูจุดที่ถ่ายภาพติดใบหน้าหญิงสาว

มีพุ่มไม้ปลูกอยู่เป็นจำนวนมากเลยนะคะ
แต่จะมีต้นไม้ใหญ่ขึ้นอยู่แค่ต้นเดียว

ทีมข่าวพยายามทดลองหามุมถ่ายให้ใกล้เคียงกับภาพที่พระรูปนั้นถ่ายอะค่ะ ครับ

มุมไหนล่ะประเด็นคือพระท่านถ่ายมุมไหนก่อนทีมข่าวเรา
ก็ถ่ายหลายมุมเหลือเกินคือหาไม่เจอแหละที
ข่าวเราอะ โอ้โหแต่เสียงหมาเห่านี่คือ เห่าเห่าทีมข่าวเราแหละเพราะว่าทีมข่าวเราอาจจะเป็นคนแปลก แหม ไม่คุ้น

คือเขาบอกว่าอาจจะเป็นการหักเหของแสงไหม
และประกอบกับซูมภาพแล้วแคปมาอีก

เพราะว่าจริงเรื่องที่การเห็นสิ่งของเป็นหน้าคนเป็นสิ่งต่าง
เรื่องนี้จริงมันเคยมีทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์อธิบายเอาไว้เหมือนกัน
เหมือนเวลาที่เราเห็นก้อนเมฆเป็นกระต่ายเป็นมังกรเป็นอะไรต่างนานาค่ะ
เหมือนพอเราเห็นภาพอะไรปุ๊บเนี่ยที่มันดูไม่ออกหรือประมวลผลไม่ได้
สมองมันก็ใช้วิธีการประมวลผลจากสิ่งที่เราคุ้นเคย

คนอันนี้ก็แต่อันนี้ก็แล้วแต่นะแล้วแต่มุมมองแต่ละคนนะคะ